ผู้ให้บริการด้านข้อมูลสภาพการจราจรและก็ความปลอดภัยบนท้องถนน
มีการจัด ห้า อันดับของเมืองที่คนเสียเวลาในการเดินทางมากที่สุดของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ซึ่งอันดับที่หนึ่งคือลอนดอนของประเทศอังกฤษค่ะ
มีผู้คนในเมืองนี้ที่ต้องเสียเวลาเนี่ยในการเดินทางกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชั่วโมง
โดยเฉลี่ยในการใช้รถบนถนนอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ยังครองแชมป์เป็นเมืองที่คนใช้เวลานานที่สุดเป็นอันดับสองติดต่อกันถึงสองปีเลยค่ะ
เมืองชิคาโก้นะคะของสหรัฐค่ะเสียเวลาบนถนนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมง
มีความเร็วเฉลี่ยบนถนน สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ใช้เวลาเฉลี่ย สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บอสตันของอเมริกาค่ะใช้เวลาเฉลี่ยบนถนนเนี่ยสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ใช้เวลาอยู่บนถนนเนี่ยความเร็วรถเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยประมาณสัก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนกรุงเทพอยู่ที่อันดับ สามสิบสอง นะคะ
ชั่วโมงที่สูญเสียไปบนถนนอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ชั่วโมง
ความเร็วเฉลี่ยของคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถือว่าเป็นอันดับที่สองของทวีปเอเชียนะคะ
แล้วก็เวลาที่ต้องสูญเสียในการเดินทางค่ะ
ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ด้วยปัญหาการจราจรที่ติดขัด

ก็ยิ่งมีการปล่อยมลพิษมากขึ้นเท่านั้น
ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้คนในกรุงเทพเนี่ย
หลายคนก็บอกว่าค่อนข้างที่จะตกต่ำลง
ว่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศการหายใจ
กลายเป็นสาเหตุสำคัญของมลพิษทางอากาศ
ที่กระทบต่อสุขภาพคนกรุงอีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ
พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการอยู่ที่แจ้ง
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ